พูดถึงอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับเทพฮินดู
ดิฉันว่ามาแรงเหมือนกันนะกับพระแม่กาลี
ไปดูกันหน่อยค่ะว่าท่านเนี่ยจะช่วยเราในเรื่องอะไรค่ะ
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังสุดๆไปเลยค่ะ
ในงานไหว้ครูแบรนด์นารินค่ะ
สายมูเตลูเนี่ยน่าจะรู้จัก

ยิ่งช่วงหลังมาเนี่ยเราจะเห็นสื่อเห็นเพจเห็นสายมูต่างเนี่ย

ซึ่งตามความเชื่อของชาวฮินดูนั้นนะคะ

จะเสริมสร้างช่วยให้จิตใจของเราเนี่ย
แข็งแกร่งฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วยังสามารถต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายอำนาจมืดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ
พระแม่กาลีท่านก็จะประทานความกล้าหารความเข้มแข็งและอำนาจให้
ดังนั้นผู้ที่จะบูชาพระแม่กาลีก็ต้องมีวิธีบูชาที่ถูกต้อง แล้วต้องรู้ข้อห้ามด้วยว่าต้องทำอะไรให้ถูกต้อง อย่างเคร่งครัด ทำให้ดีด้วยนะคะ เออ อ่า ครับ
และพระแม่กาลีเนี่ยนะคะยังมีพลังอำนาจในการป้องกันคุณไสยหรือว่าศาสตร์ด้านมืดต่าง
ใครนะได้บูชาพระแม่กาลีแล้วท่านก็จะประทานพรแล้วก็ปกป้องเราจากคุณไสยมนต์ดำต่างๆด้วย

ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกเอออันนี้ดีน่าสนใจโดยเฉพาะสาวโสดก็คือว่า ช่วยเรื่องของความรัก
พระแม่กาลีเนี่ยเป็นเป็นอีกปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีนะคะท่านก็จะขจัดปัดเป่าอุปสรรคหรือสิ่งที่ไม่ดีประมาณว่าอย่างนั้นเถอะนะสำหรับใครที่อยากจะไปมูพระแม่กาลีเนี่ยก็มีหลายที่เหมือนกันนะคะอย่างติ๊กต๊อกท่านเนี่ยก็แนะนำเอาไว้ว่าที่วัดแขกศรีลมเทวาลัยพระศรีมหากาลีพุทธมนตรสาย๓แล
ลู ลองลองดูนะถ้ารู้สึกว่าท่านเลื่อมใสศรัทธาอยากจะบูชาพระแม่กาลีก็ลองทำตามดูขอบคุณ ติ๊กต็อก ท่านนี้ชีวิตติดมูอืมนะ